ท่านผู้ชมครับคดีของแอมสายนายหลังจากที่เงียบไปพักหนึ่ง
ล่าสุดเป็นข่าวอีกครั้งเมื่อวานนี้นะครับ
ก็อย่างที่ทราบนะฮะแอมเนี่ยตอนนี้อยู่ในเรือนจำ
ในระหว่างการคุมขังถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน
สิบสามสิบสี่ศพอะ ใช่ไหมที่ถูกแจ้งข้อหาว่าเธอเนี่ย ค่ะ
ไปทำให้เขาเสียชีวิตมุ่งหวังอะไรก็ว่ากันไป
ทนายของแอมคือทนายพัฒน์นะฮะ เมื่อวานนี้ บิ๊กโจ๊ก
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตรที่เข้ามาดูแลคดีนี้ค่ะ
คดีแอมสายนายไปขออนุมัติศาลเพื่อออกหมายจับ ทนายพัฒน์ทนายของแอม
แต่สารบอกให้ออกหมายเรียกก่อน ถามว่าข้อหาอะไร ค่ะ
ข้อหาช่วยเหลือผู้อื่นมีให้ต้องรับโทษหรือให้รับโทษน้อยลง
โดยการทำให้เสียทรัพย์ทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสีย
ซึ่งพยานหลักฐานในการกระทำความผิดหรือข้อหาจัดฉากอำพรางหลักฐานนั่นแหละ
ถามว่าหลักฐานอะไรท่านผู้ชมฮะย้อนไปดูภาพ
เมื่อช่วงกลางเดือนเมษายนใช่ไหม ที่คุณก้อยที่เป็นคดีแรกคดีของแอมสายนายเลยอะ ค่ะ
ไปปล่อยปลากับแอม แล้วก็วูบ หมดสติที่ริมตลิ่ง ก่อนจะเสียชีวิตไป อืมนี่ นี่คือคุณก้อย
ใช่ค่ะ หลังเกิดเหตุทรัพย์สินหายหมด แอมให้สัมภาษณ์บอกอ๋อเอาไปทิ้งถังขยะ อืม
ค่ะ และยังไม่มีใครหาเจอ ตอนที่คุณก้อยขับรถตัวเองมาแล้วก็ไปเปลี่ยนรถขึ้นรถแอมอะ
ที่จอดรถทิ้งไว้ที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งอะ เธอก็ถือกระเป๋าถืออะไรมาใช่ไหม ค่ะ
จนอยู่ดีๆเนี่ยนะฮะ มีกล่องพัสดุปริศนา ส่งมาที่บ้านเพื่อนสนิทของแอม ใช่ค่ะคุณแก้ว
แก้วก็เลยไปหามูลที่วินวิน บอกไม่กล้าเปิด นี่ฮะแล้วพอวินวินเข้ามาช่วยเนี่ย นี่ ค่ะ
เปิดกล่องออกดูเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่มันหายไปของคุณก้อยทั้งนั้นเลยนะฮะ คือต้องบอกว่า
ที่คุณแก้วไม่กล้าเปิดเพราะว่าไอ้จ่าหน้าชื่อผู้รับอะค่ะเป็นชื่อคุณก้อยไง นี่ไง
แล้วของก็เป็นของคุณก้อยจริงจริง ที่แอมบอกทิ้งขยะไปหมดแล้ว นี่ไงคะ
อยู่ตรงนี้ค่ะ เขาก็ไปไล่ตำรวจก็ไปไล่นะฮะจนเจอผู้ส่ง อืม
ส่งจากไหนอย่างไรนะ แล้วอยู่ดีเนี่ยฮะเมื่อวานนี้เนี่ยตำรวจขอสารอนุมัติ
หมายจับแต่สารให้ออกเป็นหมายเรียกนะฮะก็คือทนายของแอมทนายพัฒน์นะครับ
นางสาวธันนิชาเอกสุวรรณวัฒน์ ข้อหาจัดฉากอำพรางหลักฐาน
เมื่อวานนี้ตำรวจเนี่ยบอกว่าทนายพัฒน์จะมาพบตอนค่ำสุดท้ายก็ไม่ได้มานะครับ
นี่นะฮะ ขณะเดียวกันนะครับล่าสุดเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราถามไปยังทนายพัฒน์ ทนายพัฒน์บอก
ว่าการที่ศาลไม่ออกหมายจับเธอ ก็เพราะว่าเธอไม่มีพฤติ
กรรมกระทำความผิดหรือคิดหลบหนีจึงไม่เข้าองค์ประกอบของเหตุ
การออกหมายจับ ซึ่งก็ถือว่าชัดเจนอยู่แล้ว แล้วก็ยืนยันว่าขณะนี้เธอยังไม่ได้รับหมายเรียกจากตำรวจนะฮะให้ไปรับทราบข้อกล่าวหา นั่นคือเหตุ
ที่เธอไม่ไปหาตำรวจที่ตำรวจบอกเนี่ยเขาบอกเขาจะมาจะมา
เมื่อวานแล้วไม่มาเธอบอกไม่ใช่นะเธอยังไม่ได้รับหมายเรียก
แล้วเดี๋ยวจะฟ้องกลับตำรวจด้วยในความผิดกฎหมายอาญามาตรา๑๕
กรณีที่ไปขอหมายจับเธอ ส่วนการรับว่าความให้กับแอมเนี่ย
ยืนยันว่าในคดีของแอมสายนายเธอเป็นทนายหลัก ซึ่งในราย
ละเอียดของการทำคดีไม่สามารถเปิดเผยได้
ทนายแอมจะได้กระทำความผิดอาญาและไม่มีเหตุอันควรเชื่อว่าทนายแอมจะหลบหนี เออหัวหน้า

สิบวัน แต่ละครั้งหารกัน ครับ

เป็นตัวยืน เป็นตัวแม่ ตัวเอ่อตัวยืน ครับ

ว่าตัวหลัก แล้วเมื่อมีทนายคนไหนเข้ามา ไม่ว่าแอมจะแต่งมาสองร้อยคนห้าร้อยคน แอมแต่งได้ค่ะ แต่คนที่เข้ามาจะต้อง ครับ

บอกเธอคือทนายหลัก

บอกว่าขอยืนยันว่ามีหลักฐานเพียงพอ
ในการไปขอหมายจับทนายพัฒน์

หากไม่มาตามหมายเรียกสองครั้ง
ก็จะเป็นขั้นตอนในการขอออกหมายจับต่อไป

ฟ้องร้องเอาผิดกับคนหลายกลุ่ม
ที่ออกมาพูดในเรื่องคดีของแอม

พิธีกรรายการโทรทัศน์ก็โดนนะ เห็นบอกโดนสองคน อุ้ย
ค่ะ ผมไม่รู้ผมยังไม่มีหมายอะไรมาถึงบ้าน
ดิฉันก็ไม่มีเหมือนกันค่ะ พี่หนุ่มกัญชัยก็ ก็กำลังระแวงระแวงอยู่ว่า
จะมีหมายมาที่บ้านหรือเปล่าจะงานเข้าหรือเปล่า เห็นบอกอีกคนนึงเขารู้ตัวแล้ว
เขามีหมายแล้วนะ แต่ให้ไว้ให้เจ้าตัวเขาบอกเองดีกว่า เหรอคะ
ค่ะนะฮะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ทางบิ๊กโจ๊กบอกก็ถือว่าเป็นสิทธิ์นะ
ของผู้ต้องหาที่จะไปฟ้องอะไรใครยังไงนะครับ
ขณะเดียวกันทางกองปราบรามนะครับพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพ
รองผู้กำกับการกองปราบรามเนี่ยบอกว่าวันนี้พนักงานสอบสวน
ได้ออกหมายเรียกครั้งที่หนึ่งให้ทนายพัฒน์มารับทราบข้อกล่าวหานะครับ
โดยนัดให้มาพบพนักงานสอบสวนในวันที่สามสิบพฤษภาคมนี้เวลาสิบสามนาฬิกา
ทนายพัฒน์ทางตำรวจบอกแจ้งเพื่อทราบนะฮะสามสิบพฤษภาคมสิบสามนาฬิกา
ตำรวจกองปราบบอกว่าหากทนายพัฒน์ไม่มาตามหมายเรียกก็จะออกหมายเรียกครั้งที่สอง
หากยังไม่มาอีกจะขออนุมัติศาลออกหมายจับตามขั้นตอนต่อไป